ซึ่งการซื้อเรือประมงไปจมเป็นปากการัง
ในการลดจำนวนเรือประมงของไทยที่มีอยู่มากเกินไปนะครับ
แต่ว่าผ่านไปแล้ว สอง ปีเจ้าของเรือกลุ่มหนึ่ง
ยังคงรอคอยสัญญาที่รัฐได้ตกลงไว้กับพวกเขา
เรือเอกพิษนาวายังคงจอดอยู่ริมตลิ่งใกล้ปากน้ำแม่กลองตลอดช่วงเวลาสองปี
แม้บางช่วงเรือจมต้องกู้ไปซ่อม
แต่เสร็จแล้วก็ต้องนำมาจอดไว้ที่เดิม
เรือลำนี้ถูกตรึงพังงาไม่ให้ออกเรือ
และถูกทาสีส้มเพื่อเป็นสัญลักษณ์ให้ได้เห็นในระยะไกลว่าเป็นเรือต้องห้ามในการทำประมง
จันทิมาแก้วชมพูเจ้าของเรือเล่าว่า
เรือลำนี้ปรับปรุงจนถูกต้องตามระเบียบของรัฐที่ออกมา
แต่ขาดอาชญาบัตรที่เดิมใช้ของเรือลำเก่าที่ขายไปแล้ว
เมื่อไม่เห็นทางว่าจะออกเรือได้
เธอจึงตัดสินใจลงชื่อเข้าร่วมมาตรการขายเรือประมงให้รัฐบาลตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
มาตรการนี้รัฐจะรับซื้อเรือประมงไปจมเป็นปาการังเพื่อลดจำนวนเรือประมง
โดยให้เงินเพื่อที่ชาวประมงจะไปประกอบอาชีพอื่น
แต่จนมาถึงวันนี้เรือของเธอก็ยังจอดอยู่ที่เดิม
นำเงินไปใช้หนี้ ไม่ใช่หาอาชีพใหม่แล้วนะ ไม่แล้ว ยอม ไม่หาอาชีพใหม่แล้ว ยอมอยู่เฉยๆแล้ว
เพราะนี่มันหนี้ของเรือไม่ใช่หนี้ของที่อื่นหนี้เรือโดยตรง
อยากมาขอให้ช่วยชาวประมงมั่งเพราะว่าให้ซื้อเรือคืนตามที่รับปากเขาไว้
แม้เรือจะจอดแต่ตลอดช่วงสองปี

ซ้ำร้ายระหว่างจอดเรือรอขาย

ค่าซ่อมเรือรวมแล้วกว่าล้านบาท
ใกล้เคียงกับราคาเรือที่เธอตกลงขายให้รัฐ
ในราคา หนึ่งล้านสองแสนบาท
แม้ตอนแรกเธอจะตัดสินใจสู้คดี
แต่หลังโดนอายการสั่งเลื่อนคดีติดต่อกันหลายเดือน
ในที่สุดก็ยอมเสียค่าปรับเป็นเงิน หนึ่งหมื่น บาท
ตามที่เจ้าหน้าที่รัฐแนะนำ
กฎหมายเขาออกไอ้นี่มาเลย
เขาออกเมษาห้าแปดแล้วเรือป้าจอดมิถุนา
อายการเขาบอกอย่าสู้เลย
เพราะว่ามันต้องเสียค่าทนายค่าวิ่งเต้น
ยอมเสียค่าปรับไปเถอะหมื่นนึง
เมื่อเจ้าของเรือกลุ่มนี้ที่มีอยู่ประมาณ เก้าร้อย ลำ
รวมกลุ่มและสอบถามความคืบหน้าสัญญาที่รัฐให้ไว้
กลับได้รับคำตอบว่าไม่มีงบประมาณดำเนินการ กรมประมงบอกว่าปีนี้ตั้งเรือไม่ทันต้องตั้งเรือไปอีกปีปีหกหนึ่งอีก เราก็บอกว่าเอ๊ะมันยังไง เราจะให้รอรอถึงเมื่อไหร่ซึ่งเรือมันเป็น เป็นทรัพย์สินที่จอดอยู่ในน้ำมันมันมีแต่เสื่อม
สภาพลงทุกวันทุกวัน และเมื่อถึงวันนั้นที่คุณจะมาซื้อมันยังอยู่ในสภาพที่ คุณบอกว่าเอ้ยเรื่องนี้ฉันไม่เอาแล้ว ชาวประมงไม่ตายเหรอฮะบางคนเนี่ย ฆ่าตัวตายไปแล้วก็มี
บางคนลูกต้องออกจากโรงเรียนเพราะไม่มีเงินส่ง
มันมันรู้สึกมันมันไม่แฟร์สำหรับพวกเขาอะ
รายงานข่าวจากศูนย์บัญชาการแก้ไขปัญหาการทำประมงผิดกฎหมาย
หรือสปมผระบุว่าการซื้อเรือประมงที่เหลือเป็นนโยบายระยะยาว
คาดว่าจะดำเนินการต่อในปี สองพันห้าร้อย

เรือจะยิ่งเสื่อมสภาพหากไม่ได้ออกทะเล
ซึ่งการขึ้นคานบำรุงรักษาแต่ละครั้ง
ยืดอายุเรือได้เพียงหนึ่งปีและมีค่าใช้จ่ายสูงค่ะ
มาสิรีกล่อมแก้วข่าวเทวรัฐทีวี รายงาน